นี่และเป็นฉบับสุดท้าย
จะไม่ขอวุ่นวาย
ตามสบายเธอนงพังอา
ไม่มีอะไร
มอบให้ในวันวิวา
ขอให้โชคดีเถิดหน้า
ขออำลา เธอด้วยเสียง เพลง เรียบร้อยผ่านไปแล้ว ค่ะ นี่ก็คือ เพลงเก่งของคุณสนอ นะครับที่ให้กับเราไว้แล้วตอนนี้คุณสนอก็ใช้เพลง
หนึ่งหมื่นบาทเป็นของคุณสนอ มั่นใจไหมครับร้องออกไปแล้ว มั่นใจครับ ถ้า
เพลงนี้ไปได้ถึงจะเรียกว่าเกมได้เริ่มต้นอย่างสมบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้นขอให้พี่โชคดี ในเพลงนี้ นะคะ ใช่ครับ จะได้ไม่กลับบ้านมือเปล่า นะ เอาละครับ ผ่านไปแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ครับผม
คุณสนอร้อง
ได้หรือว่าร้องผิดครับ
เย่ เย่ ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่ น หนึ่งหมื่น บาท ผ่านเพลงที่หนึ่งไปนะครับโล่งใจไปเยอะไม่กลับบ้านมือเปล่า
แล้วคุณสนอแน่นอนคุณสนอมีหนึ่งหมื่นตอนนี้ นี่คือน้ำตาคุณป่า น้ำตาของหัวหน้าครอบครัวที่

ปลดระวังโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
แล้ววันนี้ณตรงนี้

ทำได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงความสามารถของตัวเองอีกครั้ง
ณตรงนี้มันกลับมามีความหมายอีกครั้ง

เป๊กเห็นตอนที่คุณป่ากำลังจะเฉลย

ทำไมขาสั่นแบบนี้พี่เป็นอะไร?

พี่ก็บอกว่าปกติมันก็ไม่เคยสั่น

มันเคยสั่นแค่ครั้งเดียวแล้ววันนี้มันสั่นมาก

หรือเส้นประสาทมันมันแบบ สั่ง

มันยังไม่ตาย

ความหวังที่จะเดินได้ ไม่ได้ริบหรี่

มานานกี่ปีแล้ว ห้าปีครับ ถ้าเดินได้ที่แรก

ไหน ถ้าเดินได้
ปุ๊บต้องไหว้พระก่อนครับ ไป
กราบไหว้แบบ ครับ ที่ทำ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้ผมมายืนหยัดกลับมา
จากจดหมายฉบับสุดท้ายนะฮะเกษมคมสรร
ของพี่ออกมา ขาแข้งสั่นไปหมด
เรายินดีกับพี่ค่ะที่พี่ทำสำเร็จในเพลงนี้ค่ะพี่
คุณสนอสักนิด พอจะทราบไหมครับว่า ค่าใช้จ่ายในการรักษาคุณสนอเนี่ย
ที่จะทำให้คุณสนอเนี่ยสามารถกลับมาเดินได้เนี่ย

ผมก็ไม่แน่ใจเพราะฟังข่าวเขาก็บอกว่าถ้าใส่กระดูกเทียมประมาณมันแสนฝ่าครับ
งั้นรายการเราก็คือความหวังของพี่

เป็นความหวังเดียวเลยไหมถ้ามาวันนี้แล้วทำไม่ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้จะทำไง
ก็ไม่เป็นไรครับแต่ยังไงผมก็ต้องหัดยืนสู้อยู่ดีครับยืนอยู่ดีครับ
ยังไม่ยอมแพ้นะ เราก็เป็นกำลังใจให้อยากให้สู้ไปอย่างนี้เรื่อยอย่ายอม
โอกาสมันต้องเป็นของเราสักวันหนึ่งสักครั้งหนึ่ง
วันนี้หัวใจใหญ่หัวใจฟูต้องตั้งใจให้ดีพร้อมที่จะฟังเพลงที่มีมูลค่าสองหมื่นบาทหรือยัง

ถ้าพร้อมนะครับมาถึงเพลงที่สองเพลงนี้มูลค่า สองหมื่น บาทอินโทรเพลงที่สอง มา

ครับนี่ก็คือเพลงที่มีมูลค่าสองหมื่นบาทเพลงที่สองที่คุณสนอจะต้องผ่านไปให้ได้
พี่นอรู้จักเพลงนี้ไหม

ไม่ได้ ร้องไม่ได้ห้ามร้องไม่อนุญาตให้

อย่าสู้แบบ เพื่อไปแพ้ถ้าคิดจะสู้ในรายการของเรา สู้แล้วให้ได้เท่านั้นสู้เพื่อชนะ
เพราะฉะนั้นเพลงนี้ร้องได้หรือไม่ได้บอกมาตามตรงเราจะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น

เฮ้ย จริงหรือเปล่า

ฟังเสียงอินโทรมันใช่เพลงที่ผม

ร้องมาหน่อยหนึ่งเพลงอะไรคิดว่าเพลงอะไร

ผมว่าใช่ฟังเสียงอินโทร นั่นน่ะสิ
คือสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างนี้ผมอธิบายให้

ตัวช่วยยังอยู่เพราะคุณสนอมีสิทธิ์ใช้สามตัว
ใช้ไปแล้วหนึ่งตัวโอกาสมี
ถ้าไม่ชัวร์ใช้ตัวช่วยแต่ถ้าชัวร์ร้องไปเลย
เอาตัวช่วยไปใช้เพลงอื่นแต่ต้องร้องเพลงนี้ให้ผ่านพี่หน่อ
ไม่ผ่านเกมจบเงินเหลือห้าพันกลับบ้านเลยนะ
ตอนนี้ต้องตัดสินใจก่อนนะครับฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสนอจะสู้หรือจะหยุด

ถ้าสู้ก็ต้องสู้อย่างมีแบบแผน
เลือกไปแล้วหนึ่งแผ่นมีสิทธิ์เลือกได้อีกสองแผ่น
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คิดว่าต้องทำได้นะฮะทำได้ทำได้ทำได้
ส่งสายตาไปทางเมียสารสายตากันระหว่างทางเพื่อส่งกำลังใจ
หายใจลึก แล้วนึกถึงเนื้อเพลง

ต้องเข้าการแข่งขันเลยนะครับห้ามร้องผิดเด็ดขาด

จะจบลงไปเองนะครับอย่าหยุดก่อน

เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงที่สองเพลง

ใจหาย
ดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้
อ่านแล้วทรุดลงร้องไห้ โทเป็นไปได้หรือนี่
เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม
ความรักจึงล่ม ยามจมพี่เสื่อมลาที่
หวังเธอเป็นยารักษายามดวงไม่ดี
แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง
พี่ไม่ดัง เหมือนดังน้องตั้งตารอ
อนาคตเริ่มหักงอคืนลอคงไม่มีหวัง

อายเพื่อนที่แฟนเขารวยเล่นดัง
แต่พี่มันเคว้งมันคว้าง เหมือนเรือที่รอวันลม
รักผมเมื่อคราวกระเป๋าแบนแบนถูกแฟนตีจาก
มองห้องยำยาก ไม่มีแม้แต่เส้นผม
เหลือเพียงกลิ่นหอม
ติดหมอนให้พี่กอดดม
แต่ตัวน้องไปลอยลม
ยามพี่จม ขาดคนดูใจ